สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ชูวิทย์ตีแสกหน้านะคะ
วันนี้เรายังคงติดตามแล้วก็ก่อติดประเด็นเรื่องของการที่เจ้าหน้าที่เนี่ย
แล้วก็ดูเหมือนมันจะเริ่มลามกันไปใหญ่แล้ว
เพราะว่าดูเหมือนจะมีประเด็นระหว่างอดีตตำรวจกับนายตำรวจด้วย

ตำรวจจริงเขาบอกว่าจบร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะพบสิ่งของผิดกฎหมาย
ในตลาดใหม่ดอนเมืองหรือตลาดแอร์พอร์ตพลาซ่า
เขาบอกว่าตรวจไปทั้งหมดสองร้อยหกสิบสามร้านค้า
พบมีความผิด หนึ่งร้อยแปดสิบหก ร้านค้า
ยึดของได้ สองพันแปดร้อยหกสิบแปด รายการ
รวมเป็น สามแสนสองหมื่น ชิ้น ค่ะ
ไม่น้อยนะครับ นะครับ ของท่านผู้ชมครับก็มีได้ตั้งแต่เครื่องสำอาง เยอะมากค่ะ
บรรดาครีมต่าง อาหารเสริมยาลดน้ำหนัก อาหารเสริม อืม
ซึ่งสิ่งของต่างเหล่านี้ถ้าเป็นเครื่องสำอางนำเข้าไม่จดแจ้ง
เครื่องสำอางแสดงฉลากไม่ถูกต้อง
เครื่องสำอางที่ไม่มีความปลอดภัย
ของต่างเนี่ยท่านผู้ชมครับที่เป็นสุภาพสตรีเอาไปทาหน้า
ตลาดแห่งนี้ถามว่ามีมานานพอสมควรแล้วนะครับคุณมิ้น
ถ้าคนไม่รู้จักเนี่ยก็เอาง่ายว่าอยู่ตรงข้ามสนามบินดอนเมือง
เข้ามา ตรงถนนเชิดวุฒากาศถ้ามาจากวิภาวดีจากกรุงเทพ
ขวามือเป็นสนามบินดอนเมืองใช่ไหมครับ

ซ้ายมือก็จะเข้าไปนะฮะด้านในถนนทรงประภาแล้วก็เข้าถนนเชิดวุฒากาศได้
โดยถนนช่วยวุฒากาศเนี่ยมี สถานีรถไฟ ดอนเมือง
รถไฟตรงตรงข้ามเลยนะครับ เป็นพลาซ่าเป็นอาคารพาณิชย์
ที่เรียกว่าตลาดใหม่ดอนเมืองตำรวจเข้าไปค้นรวมวันนี้ด้วย
คุณมิ้นครับหก รอบแล้ว วันนี้เป็นครั้งที่
เข้าไปตรวจครั้งแรกก็เอากำลังไป สามร้อย สี่ร้อย คน ห้าร้อย คน

สนทิกำลังแรกก็ตั้งศูนย์ปฏิบัติการ
แล้วก็มีปัญหากับอดีตนะต้องบอกว่าอดีตนายตำรวจ
คนหนึ่งชื่อพันธุ์ตำรวจโทสันทนะประยูณรัฐ
แกเคยเป็นอดีตรองผู้กำกับตำรวจสันติบาล
โดยลาออกไปเมื่อ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะ โดยวันนี้แกก็มาแถลงข่าวอีก
บอกว่าโทรหา ระดับ ระดับใหญ่สุดเลยนะ
ใช่ค่ะพลตำรวจเอกจากทิพย์
ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกบอกว่าโทรไปเนี่ย
ให้โทรกลับภายในสามสิบนาทีนี่นี่สั่งพบตรนะ

ถ้าพบตรจากทิพย์หรือชื่อแกชื่อแป๊ะ
โทรกลับมาสามสิบนาทีเนี่ยแกจะแฉว่าเรื่องนี้มันมีต้นสายไป
เหตุยังไงใครมีผลประโยชน์มาจับกันเรื่องอะไร

ลองฟังดูไหม ลองฟังเสียงแกดูครับ เออ
น้องแป๊ะจากทิพย์น้องโทรเข้ามา ผมจะพูดกับน้องสองคน
แต่ถ้าให้ผมโทรออกไปผมเปิดสปีกเกอร์ ผมพูดแค่นี้ สามสิบนาที
คุณโทรขึ้นมาเลยเหนือกว่าข้างบนคุณโทรเลย นะให้คุณตัดสินใจกันประเทศนี้

ผมไม่ต้องหาลือแล้วผมจะเอาเรื่องจริงมาพูด
ว่าทำไมมันมาถึงวันนี้มันเพราะอะไรมันตลาดใหม่ดอนเมืองมันได้ครีมกระปุกหนึ่งเหรอ คือคือ
คือคุณมิ้น แกกำลังบอกว่า ให้ พลตำรวจเอกจากทิพย์ท่านผบตรเนี่ยติดต่อกลับ
ถ้าแกไม่ติดต่อกลับเนี่ยแกจะเปิดเผยนะเรื่องราวต่างความเป็นมาของตลาดแห่งนี้

ฟังดูแกมีอีกท่อนหนึ่งหลังจากนั้นแล้วเนี่ยก็มีการติดต่อกลับมาเดี๋ยวลองฟังอีกครับ
พี่ที่เป็นผอบตรคนที่ก่อนน้องท่านแล้วกันเพราะว่าเขาโทรมาเรียกเขาให้มันสุภาพว่า
ท่านผบตรจากทิพย์นะแล้วล่นขึ้นไปทุกท่านทุกท่านทุกท่านทุกท่านทุกท่าน ผมก็อยู่กับพวกพี่เขา
ไม่ใช่อยู่ธรรมดาอยู่ทานอาหารดื่มด้วยกัน
เรียนตรงคนในแบบผมมันอาจจะมีที่พวกคุณเคยเจอเคยเจอ
แต่ผมไม่ใช่คนแบบที่พวกคุณเข้าใจเลยนะให้รู้จักผมมั่งเข้าใจไหม
ผมทำอะไรผมบอกผมยอมรับทำไมชีวิตราชการผมและผมอายุแทบจะน้อยที่สุดในรุ่น
หน้าตาความรู้พื้นฐานการทำงานโทษเถอะทุกคนบอกยังไงก็เบอร์หนึ่ง
ชั้นหนึ่งเบอร์หนึ่งแน่ แต่เพราะเราหนีไม่ได้ เราหนีไม่พ้น คือกฎแห่งกรรม
ตอนก่อนพบตรโทรมายังบอกเลยว่าผมจะคุยกับน้องสองคนถ้าแป๊ะไม่โทรมาใช่ไหม
พอคุยเสร็จปุ๊บผมก็ทำตามที่พี่บอกตกลงใครเป็นน้องใครเป็นพี่
ตอนแรกก็นึกว่าเขาใหญ่กว่าพบตรนะเนี่ย
คือจะใหญ่กว่าตำรวจไม่ได้หรอกครับเรื่องนี้เป็นเรื่องของผลประโยชน์
ทีนี้พอผลประโยชน์เนี่ยก็จะมีคนเข้าไปตักตวง
เรื่องนี้ผมต้องเล่าให้ฟังว่ามันเป็นธรรมชาติของธุรกิจสีเทาของประเทศไทย
ท่านผู้ชมครับถ้าไม่ได้ทำผิดไม่ได้ค้าขายสิ่งที่ผิดแล้วจะกลัวทำไม
เพราะฉะนั้นสถานที่ที่ผิดไม่ว่าสถานที่ผิดขายของผิดสีเทา
ในประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างจะเยอะ รวมถึงที่ไม่เสียภาษี
อย่างวันนี้ทางตำรวจเขาก็เอาปปงไปด้วยเอาสัมภากรไปด้วย
หลังจากวันแรกเอาออยไป วันนี้ก็เอาสรรพากรไปอีก
แสดงว่าจะไปตรวจดูว่าเสียภาษีถูกต้องไหมจะไปตรวจดูซิว่าเส้นทางการเงินเป็นยังไง
ไล่เบี้ยกันเลย อ่ามีอิทธิพลจริงไหมเพราะว่ามีคนออกมาแสดงตัว
เป็นผู้มีอิทธิพลปกป้อง คือตำรวจชักจะเอาขยิบขึ้นแล้วนะเริ่ม
เริ่มเขยิบขึ้นแล้วว่าไปถึงปปงไปถึงสรรพากรแล้วไม่ใช่
ไม่ใช่เป็นเรื่องของการผิดกฎหมายธรรมดา

เพราะปปงมาเกี่ยวข้องเนื่องจากมีเรื่องของอิทธิพล
อิทธิพลก็อาจจะเป็นฐานหนึ่งของการฟอกเงิน
ก็มีเรื่องราวต่างที่ผมจะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องมาเฟียครับ
สักครู่เดียวค่ะคุณผู้ชม ชูวิทย์ตีแสกหน้า
คนที่ไม่รู้จักตลาดแห่งนี้ผมก็จะพูดให้ฟังคร่าวๆเคยบอกไปแล้วล่ะ
ตลาดใหม่ดอนเมืองตั้งอยู่ที่ไหน
ก็ค่อนข้างจะมีเป็นพื้นที่ไม่ใช่ตลาดแบบตลาดสดหรือว่าเป็นแผง
เพราะว่ามันเป็นอาคารพาณิชย์ขนาดตั้งสองร้อยกว่าห้อง

เยอะครับแล้วยังมีตลาดเป็นพลาซ่าซึ่งแบ่งเป็นล็อก
คนที่มากรุงเทพหรือว่าคนที่ต้องการซื้อครีมไปขาย
ครีมทุกชนิดไม่ว่าใช้บำรุงผมบำรุงหน้าบำรุงตัวยาลดน้ำหนัก
หรือแม้กระทั่งว่าอยากจะไปซื้อส่งคือหมายว่าซื้อไป

ตรงนี้คือจุดใหญ่คือแหล่งตลาดใหญ่เลยครับ
ทีนี้ผมจะพูดให้ฟังว่าทำไมถึงมีผลประโยชน์ในสถานที่แห่งนี้
แล้วมันก็ลามไปที่ตลาดแห่งนี้ นะฮะค่อนข้างจะใหญ่นะครับ ค่ะ
เพราะขนาดล็อกที่เขาแบ่งเป็นล็อกหมายความว่าเป็นแผงหรือเป็นล็อกเนี่ยนะ
มีทั้ง หนึ่งร้อยสามสิบแปด ล็อกนะ อาคารพาณิชย์ตั้ง สองร้อยเจ็ดสิบหก ห้อง อืม
อาคารพาณิชย์สี่ชั้นนะครับไม่ใช่อาคารพาณิชย์เล็กนะฮะ
จำนวนทั้งหมดในพื้นที่นี้ตั้งอยู่ในเนื้อที่ สิบแปด ไร่
คือเป็นที่ของราชพัสดุนะฮะซึ่งกรมธนาลักษณ์มีหน้าที่ดูแล
ก็มีเอกชนมาเช่าล่ะครับหลักการง่ายก็คือ
วิธีการก็คือเราไปเช่าที่หลวงมาเอาอย่างนี้ละกันนะ
แล้วเราก็มาสร้างตึกลงทุนก็มี
ผู้ลงทุนก็คือเป็นผู้พ่อค้า
พูดง่ายว่ามีต้องการทำตลาด
หรือที่เรียกว่าอาคารพาณิชย์ก็ได้
อาคารพาณิชย์หรือตึกแถวอาคารตึกแถว
สมมุติว่าละกันว่าไปเช่าจาก
ไม่ได้สมมุติจากที่ราชพัสดุ

ผู้ที่ลงทุนแน่นอนครับผมต้องมาสร้างก่อสร้างตึก
ทำที่ทำอะไรใหม่

เดี๋ยวจะทำถนนอีกต้องมีไฟฟ้ามีปลาปลาอีก
ท่านผู้ชมคงจะเห็นว่าต่างจังหวัด

แล้วก็มีคนลงทุนก็คือนักพัฒนาเป็นผู้พัฒนา
ทีนี้พอมีผู้พัฒนาเนี่ยคุณมิ้นคิดไหมครับว่าต้องมีผู้

ต้องให้คนมาเช่าขายของขายของมันถึงจะเป็นตลาด

เมื่อกี้ผมก็พูดแล้วว่าจะประเภทจะขายอะไรถูกไหม

ในกรณีที่เขาบอกว่า สองหมื่นต่อเดือนเนี่ยหรือว่าค่าเช่าเนี่ยค่าเช่า สองหมื่น ต่อเดือนสำหรับตึกแถวค่าเช่า แปดพัน ถึง สี่หมื่นห้าพัน ต่อเดือนสำหรับล็อกต่างๆอันนี้บอกก่อนว่าเป็นค่าเช่าเท่านั้นยังไม่ได้รวมถึงค่าเซ้งนะครับค่าเซ้งก็คือเงินก้อนที่จะเอาไปจ่ายเขานะยกตัวอย่างเช่นผมสนใจ

เรียกว่าค่าเซ็งท่านผู้ชมต้องเข้าใจก่อนนะคำว่าเซ็งกับคำว่าเช่าดังนั้นค่าเซ็งเนี่ยเขาจ่ายเงินเป็นเงินก้อนครั้งเดียวและมีระยะเวลาให้สมมุติแล้วกันถ้าผมไปเช่าผมจ่ายสองหมื่นเขาจะไล่ผมออกเมื่อไหร่ก็ได้ผมเช่าได้แค่สามเดือนหกเดือนแต่ค่าเซ็งเนี่ยผมให้คุณสิบปีเลยนะให้คุณเช่าได้สิบป
อธิบายให้เร็วขึ้นหน่อยนะฮะทีนี้บุคคลสำคัญก็คือคนคุมตลาด ซึ่งจะมาปกป้องผลประโยชน์ของผู้พัฒนาและก็ผู้ค้านะโดยการดูแลผลประโยชน์ไม่ว่าเก็บค่าเช่าหรือปกป้องนะในกรณีที่จอดรถต้องจอดตรงนี้นะมีนักเลงมามีคนที่เข้ามาหาผลประโยชน์ คนคุมตลาดซึ่งตลาดทุกตลาดเนี่ย ต้องมีบุคคลคนนี้ครับผมยืนยันได้ในสไตล์ไทยมี

ยาสีฟัน คงไม่ต้องนะ แต่ถ้าเกิดคุณขายอะไรที่สีเทาๆนะของลิขสิทธิ์อย่างนี้ ไม่ต้องก็ได้มั้ง ไม่ต้อง
ของหลบของหนีภาษีอย่างนี้คุณต้องมีคนคุ้มครอง ที่มั่นใจได้ว่าจะหลุดรอด
และแน่นอนครับคนคุ้มครองของคุณเนี่ยจะไปไหนไม่ได้เลยยกเว้นว่าเป็นผู้มีอิทธิพล
ซึ่งอยู่ในสามวงการนี้ไม่ว่าจะเป็นตำรวจไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองไม่ว่าจะเป็นทหาร
เดี๋ยวคุณชุวิตกำลังจะบอกว่าผู้มีอิทธิพลคือสามอาชีพนี้เหรอคะ?
ผู้มีอิทธิพลต้องเกี่ยวข้องกับสามอาชีพนี้ เกี่ยวข้อง
เกี่ยวข้องครับคุณมิ้นครับทางตำรวจท่านวีรชัยทรงเมตตาเนี่ยท่านบอกอะไรครับ
ท่านบอกว่าประชาชนงานนี้คือการจัดที่ตลาดใหม่ดอนเมืองเนี่ยประชาชนจะได้ประโยชน์
พ่อค้าแม่ค้าไม่ต้องจ่ายค่าคุ้มครองเห็นไหม มีเรื่องมีความคุ้มครองไม่ถูกคุกคาม ถูก
ประเด็นวันนี้มันไม่ได้ไปที่เครื่องสำอางเท่าไหร่แล้วมันไปประเด็นของผู้มีอิทธิพล
แต่ถามว่าถ้าเกิดผมเนี่ยทำถูกกฎหมายผมต้องจ่ายไหมไม่แน่นะครับ
ไม่แน่นะครับแม้ว่าคุณทำถูกคุณก็ต้องจ่ายไม่งั้นคุณโดนกันแกล้ง
จอดรถเนี่ยจ่ายไหม ไม่งั้นเขามีรถใครไม่รู้มาจอด จ่าย
เอาเลยตั้งแต่ล้านความผิดต่างที่คุณคิดว่าผมทำถูกกฎหมายผมไม่ต้องจ่าย
ทันทีนั้นนะผมจะพูดให้ฟังว่าหนึ่งอิทธิพลอันนี้ของมาเฟียเนี่ยนะมันมาเลยที่ตลาด ค่ะ
คุณมีตลาดคุณค้าขายคุณต้องจ่ายเหตุคุณต้องจ่าย
ก็เพราะว่าคุณอาจจะไปยุ่งเกี่ยวโดนคนกันแกล้งหรือโดนคนแจ้งตำรวจ
คุณทำอะไรผิดคุณก่อสร้างผิดอาคารผิดคุณลุกล้ำ
วินรถคุณจ่ายไหม วินรถมอเตอร์ไซค์วินรถตู้คุณก็เคยเห็นในอดีตแล้ว
สถานบันเทิงล่ะอันนี้ไม่ต้องไปพูดนะบ่อนไม่ต้องไปพูดหนีของหนีภาษีไม่ต้องพูดอีก
ค่าคุ้มครองล่ะ เงินกู้ล่ะ หัวประมูลล่ะ มือปืนรับจ้างล่ะได้ยินอยู่บ่อยๆ โอ้โห โอ้นี่มัน
ผมถามว่าในการเกี่ยวข้องของระบบมาเฟียในประเทศไทยทั้งหมดเนี้ย
คุณว่ามีการเสียภาษีไหมเอาละคุณอาจจะหัวประมูลคุณบอกของราชการอาจจะมี
เงินกู้เสียภาษีไหมคุ้มครองบ่อนวินรถหรือแม้กระทั่งตลาด
จะมีบุคคลที่เกี่ยวข้องคือคนที่เรียกว่าผู้มีอิทธิพล
ทีนี้ใครจะเป็นผู้มีอิทธิพลได้ อาจจะบอกว่าพันตำรวจโทสันทนะประยูรรัตน์เป็น
หรือว่าชื่อฉายาเขาคือ รอง ต่อชื่อเล่นชื่อต่อ รองก็เพราะว่ายศพันตำรวจโทรอง ต่อ อืม
อันนี้ต้องบอกก่อนว่าท่านเป็นอดีตอดีตตำรวจ ลาออกจากราชการมา
ทีนี้อดีตตำรวจก็อย่างที่ว่าล่ะครับมีรุ่นพี่รุ่นน้อง
เพราะว่าเมื่อมีรุ่นก็แสดงว่าแม้นออกจากตำรวจแล้วก็ยังรู้จัก
เป็นพี่ เป็นน้องกันอยู่ นะ อ่าตั้งแต่เบรกแรกแล้วโทรหา
พบตรพบตรก็โทรมามีการคุยกันนะฮะท่าทีเปลี่ยน
หลังจากพบตรโทรมาทีนี้เอาล่ะผมไม่ได้ว่าถึงใครนะครับ ค่ะ
ทีนี้สมมุติแล้วกันนะฮะตำรวจเนี่ยเข้าไปตรวจที่ตลาดนี้เพราะเครื่องสำอางนะฮะ
ก็ไปพบเรื่องของอาคารผิดลุกล้ำบุกลุกเพราะว่าตรงนั้นมีคลองเปรมประชากรอยู่
มีการสร้างตลาดลุกล้ำลงไปสร้างต่อเติมดัดแปลงอาคารผิดแบบ
สินค้าที่พบก็เป็น สินค้าตั้ง โอ้ผิดกฎหมายไม่มีใบจดแจ้งไม่มีออยอะไรต่างๆ ผิดกฎหมาย
ที่สำคัญคนอยากรู้ว่าอะไรคือผู้มีอิทธิพลเขาบอกว่าตำรวจเขาบอกเอง
ถ้าเกิดยังจะพบเขาก็จัดการเรื่องสินค้าก่อนต่อมาถ้ายังเรื่องมีผู้มีอิทธิพล
เขาก็จะเข้าไปจัดการทีนี้ คุณมิ้นคุณว่าใครเป็นผู้มีอิทธิพล
คำแรกเนี่ยตอนที่ท่านวิราชัยมาตรวจท่านก็บอกว่าเดี๋ยวจะเรียกอดีตในตำรวจ
หรือว่าตำรวจที่แบบเป็นผู้มีอิทธิพลที่เกี่ยวข้องกับตลาดนี้มาพูดคุย
แล้วอีกวันหนึ่งก็มีชื่อของพันตำรวจโทสันทนาออกมาบอกว่า
เป็นที่ปรึกษาเจ้าของตลาดมาพูดคุย ทีนี้คนก็เลยโยงกันไปว่า
แล้วสรุปแล้วมาเฟียหรือผู้มีอิทธิพลที่ว่าเนี่ยคือคนนี้เหรอ
ทำไมต้องมีประเด็นของพูดเนี่ยผมถามว่าทำไมต้องมีผู้มีอิทธิพล
ถ้าเกิดผมค้าขายทำมาหากินถูกต้องถูกไหมครับ
ทำไมผมต้องมีผู้มีอิทธิพลมาคุ้มครองนี่มันสไตล์ไทยหรือเปล่า
แล้วผู้มีอิทธิพลที่ว่าเนี่ยทำไมจะต้องมีทั้งเป็นตำรวจ
หรือไม่ว่าเป็นทหารหรือว่าไปเป็นนักการเมือง
ทำไมครับตลาดในประเทศไทยผมต้องถามท่านผู้ชมดูว่า
คนที่ค้าขายอยู่ในตลาดเนี่ยแม้ว่าตัวเองทำถูกกฎหมาย
แต่เพราะอะไรถึงต้องจ่ายผู้มีอิทธิพล หรือถ้าเรียกย่อๆว่ามาเฟีย เพราะไอ้คำนี้มันมาจากภาษาอิตาลีหนังเรื่อง Godfather เขาเรียก ว่ามาเฟียมาเฟียก็เลยเป็นคำแสลงคำย่อของผู้มีอิทธิพล ถามว่าผู้มีอิทธิพลในประเทศไทย ค่ะอา
เป็นมาเฟียได้ต้องสร้างราคาการสร้างราคาก็ต้องสร้างสถานะ
ออกสื่อบ่อยออกข่าวบ่อยทำเสียงให้มันดูเหมือนผู้มีอิทธิพล
ไอ้นั่นรู้จักรู้จักให้คนรู้จักถ้าสร้างราคาต้องให้คนรู้จัก
คนรู้จักก็ต้องรู้จักผู้ใหญ่อีกเราไม่รู้จักผู้ใหญ่เอ้าก็ต้องสร้างบารมี
ไปสร้าง บารมีจะเรียกคนมาเคลียร์กันได้เหรอคนเป็นหนี้เป็นสิน อ๋อ
ถ้าเป็นหนี้เป็นสินถ้าจะขึ้นสารตามระบบโอ้โหยาวเรียกมาพบเลย
มาคุยกันติดหนี้กันนะเคลียร์กันยังไงเสร็จแล้วก็ได้ส่วนแบ่ง
อาจจะแบ่งให้ ยี่สิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือลักษณะของผู้มีอิทธิพลในประเทศไทย
นอกจากรู้จักตำรวจทหารนักการเมืองสร้างราคาสร้างบารมี
รู้จักผู้ใหญ่ คุณมิ้นว่าเป็นกันง่ายไหม ไม่ได้ง่าย
ง่ายค่ะ ไม่ได้ง่ายนะครับอาจจะต้องใช้เวลาซะด้วยซ้ำ
เมื่อจะเดินเส้นทางนี้แล้วถูกไหมครับยิ่งถ้าตอนเนี้ย
เกิดคนเขาบอกว่า พันตำรวจโทสันทนประยูรรัตน์เนี่ย
เป็นผู้มีอิทธิพลท่าทางแกจะเหมือนไหม
เข้าข่ายไหมคุณชุวิตพฤติกรรมคือจริงเนี่ยแอบปริ้นประวัติ
ท่านมาอ่านเหมือนกันนะก็ ก็ อืมโปรไฟล์ดี
ผมว่าได้อยู่นะ รู้จักผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่
เมื่อสักครู่นี้ก็สามารถต่อสายถึงพบตรแบบง่ายดูคึงขัง

ถามว่าไปยุ่งเกี่ยวอะไรนะฮะตำรวจมาหลายร้อยคนเนี่ย
พันตำรวจโทสันทนะแล้วก็บอกเอ้ยมาอะไรทำอะไรกันเนี่ย
ตำรวจมามีจากหน่วยไหนทำไมมาได้ยังไง
ทางตำรวจที่เขามาเขาก็บอกว่าเขามาทำตามหน้าที่
เขามาปกป้องประชาชนทำไปทำมากลายเป็นตอนนี้เป็นเรื่องของผู้มีอิทธิพลแล้ว
เห็นไหมครับว่าในเมืองไทยเนี่ยขึ้นต้นเนี่ยเป็นลำไม้ไผ่
พอเหลาลงไปมันกลายเป็นบ้องกัญชาเฉยเลย นะครับโอ้โฮ
คุณผู้ชมเรื่องนี้คือต้องติดตามกันต่อจริงๆนะคะ
แล้วก็จริงแล้วถ้ามีการแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าปกป้องประชาชนจริง

เชื่อว่าประชาชนรอฟังอยู่ว่า เรื่องที่บอกว่ามันมีต้นตอมันมีสาเหตุมากกว่านี้
ทำไมมันถึงมาถึงวันนี้ได้
ตามที่พันตำรวจโทสันทนะพูดไว้เนี่ยเชื่อว่าหลายคนก็อยากจะฟัง